เที่ยงวันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
ดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็พอใจความพร้อมของลูกทีมนะครับ
แล้วก็หวังว่าจะเอาชนะนิวซีแลนด์ได้ในเกมอุ่นเครื่องนัดที่สองเย็นวันนี้ครับ เมื่อวานนี้ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการตามโปรแกรมนะครับที่ เอส ซี จี Stadium ก่อนจะลงอุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์เป็นนัดที่สองในวันนี้ครับ
มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยกล่าวว่าจากนัดแรกที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองทีมต่างก็ได้เห็นจุดเด่นจุดด้อยของกันและกัน เพื่อมาปรับใช้ในเกมนี้นะครับ
ซึ่งทัพชาบาแก้วทุกคนฟิตสมบูรณ์ไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่ม
วารุณีเพชรวิเศษและรัติการทองสมบัติที่ถูกเปลี่ยนในเกมแรกนะครับก็คาดว่าจะสามารถกลับมาลงเล่นได้ซึ่งทุกคนก็มีความมุ่งมั่นมากและอยากจะเอาชนะนิวซีแลนด์ให้ได้นะครับ
แฟนบอลที่สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรีครับ